หยิบนั่นจับนี่หยิบแล้วว่าปรากฏว่า
ที่ไม่วางคือพระแก้วมรกฏพระพุทธรูปประจำวัดคุณผู้ชมครับมันมาแล้ว
จับพฤติกรรมของคนร้ายเป็นชายอายุสักสามสิบได้มั้ง
เนี่ยครับรูปร่างสูงสวมเสื้อแดงกางเกงขายาวสีดำเข้ามาในสาราการประเรียน
วนอยู่แถวโต๊ะหมู่บูชานั่นแหละนะกูไม่ไปดีกว่า
เมื่อกี้เห็นแว๊บแว๊บคือเดินไปจับวางอยู่ทีนะฮะ
แล้วคราวนี้จับไม่วางเอาไปเลย โอ้โหตรงนั้นเขาวางพระพุทธรูปอยู่หลายองค์ครับ อืม
คุณผู้ชมไอ้หมอนี่ก็ทำทีหยิบพระพุทธรูปองค์ขึ้นมาแล้วก็วางที่เดิม
แล้วทำทีจะเดินออกไปนะเดินออกไปเอ๊ะไม่เอาดีกว่าไม่เดินแล้ว
นี่ครับ ไปหยิบพระแก้วมรกตสีชมพูขนาดหน้าตักแปดนิ้วออกไปหน้าตาเฉยเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็น สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาครับ
ผ่านไปประมาณสิบวัน พระครูนะครับธรรมธรรัตนโสภิตท่านเจ้าอาวาส
เพิ่งจะมารู้ว่าอ้าว พระพุทธรูปบูชาองค์พระประธานน่ะนะ
ที่วางอยู่โต๊ะหมู่น่ะมันหายนี่ว่าท่านก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็แจ้งตำรวจสพพระพรมครับให้ช่วยตามจับคนร้าย
ท่านเจ้าอาวาสเปิดเผยบอกว่าโอ้โหนักข่าวสารานี้นะ
บ่อยอะไรบ่อยท่านคนร้ายอะอ๋อเหรอ
มักจะเอาอะไรท่านพระพุทธรูปเหรอเปล่าพัดลม

มันเอาพัดลมไปหลายตัวแล้วโยมนะ
ทางวัดก็ไม่เคยคิดจะติดตามตัวคนร้ายอะไรนะแต่ครั้งนี้ถ้าขโมยพระเนี่ยไม่ได้แล้ว

ในศาลาหลังนี้ก็พัดลมก็ยกไปบ่อย ซึ่งเราก็เฉยเฉย
ครั้งนี้เห็นว่ามันบ่อยครั้งเกินก็คิดว่าจะติดตาม
ถ้าว่าเขาติดยาเสพติดก็ให้ไป รักษาเสีย
ไม่ใช่มาสร้างความวุ่นวายให้กับวัดวาอาราม
เรื่องบาปบุญคุณตูดนี่ก็ไม่ได้สนใจกันเลย
เราก็สนใจแต่ว่าสิ่งนั้นก็ให้ฉันได้มากก็แล้วกัน

เป็นบาปยังมหันอยู่แล้ว
เรื่องต้นคาดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่แหละ
เข้ามาขโมยของเพื่อหาเงินจะเอาไปซื้อยาเสพติด
ไอ้พัดลมอะนะ อ๋อ เออเอาพัดลมไปขายไงพัดลมไปขาย
นี่แหละระยะนี้คนร้ายเข้ามาขโมยพระพุทธรูปตามวัดต่างๆในพื้นที่
มาแล้วหลายวัดคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นแก๊งเดียวกันแหละครับ